และเสียชีวิตในงานบวชนาคที่บ้านโนนชัยอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น
ในที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นลานดินนะคะมีรอยเลือดอยู่หลายจุดเลย
ผู้บาดเจ็บถูกนำส่งโรงพยาบาลคือนายชัยทรัพย์สมบัติอายุ สี่สิบ ปี
ถูกแทงที่หน้าอกซ้ายสองแผลซึ่งนายชัยเนี่ยเสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
ส่วนอีกรายหนึ่งบาดเจ็บสาหัสค่ะนายเตชินลือแรงถูกแทงที่ท้องด้านขวาไส้ทะลักค่ะ
เมื่อเช้านี้ชุดสืบสวนสพชุมแพรก็สืบทราบว่า
ผู้ก่อเหตุคือนายธีรศักดิ์หมู่หนองสังนะคะก็บาดเจ็บเหมือนกันนะคะ
หนีไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลภูเขียวจังหวัดชัยภูมินะคะ
ก็เนี่ยค่ะเป็นการคุมตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เพราะว่าญาติผู้ตายผู้บาดเจ็บที่ยังโกรธแค้นกลัวว่าจะมารุมประชาธรรมนะคะ
ทราบว่าในหมู่บ้านเนี่ยมีการจัดงานบวชนาคแล้วมีการแสดงหมอลำซิ่งฉลองนาคใหม่

แล้วก็กินเหล้าเต้นลำกันสนุกสนานข้างเวที แล้วก็มีการเขม่นกันในวงเล่าชกต่ ครับ
กันหลายรอบค่ะสุดท้ายนายธีรศักดิ์ผู้ก่อเหตุเนี่ยสู้ไม่ได้ก็ชักมีดออกมาแทงฝ่ายตรงข้ามเสร็จ
แล้วก็หลบหนีจนกระทั่งถูกตามจับกลุ่มได้ในที่สุดตัวเองก็บาดเจ็บด้วยนะคะ
เนี่ยค่ะแล้วก็ต้องถูกดำเนินคดีค่ะ